มีเหตุการณ์อุกอาจและตื่นเต้นเกิดขึ้นระหว่างที่พนักงานเก็บขยะกำลังทำงานกันอยู่ครับ
กลางดึกเมื่อคืนนี้พี่มิ้วคุณผู้ชมครับเจอวัยรุ่นไล่ตีกันไล่ฟันกัน
แล้วพนักงานเก็บขยะเขาเกือบถูกลุกหลงด้วยและนี่คือภาพหลักฐานครับ
ดูนะครับรถขยะกำลังเลี้ยวเข้ามามีมอเตอร์ไซค์ขี่ไล่กันมาครับ
มีคนเจ็บแล้วก็มีกลุ่มคนก่อเหตุไล่บี้กันมา
แล้วก็เกิดเหตุนัวชุลมุนกันอยู่ตรงนี้รถขยะ
ขับต่อไม่ได้เดี๋ยวเหยียบคนเดี๋ยวทับคนครับค่ะ
วัยรุ่นก็ไล่ฟันไล่ตีกันแบบนั้นนะครับคนหนีไปแล้วทิ้งรถเอาไว้
เอามีดฟันรถครับพังยับเยิน เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืน
สี่สิบเอ็ดนาทีกลางดึกที่ผ่านมาครับพิกัดจุดเกิดเหตุซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบหก
เขตราชบูรณะกรุงเทพมหานคร รถขยะกำลังจะมาเก็บขยะทำงานช่วงกลางดึก
มีวัยรุ่นสองกลุ่มรวมๆแล้วเกือบยี่สิบคนครับ
กลุ่มวัยรุ่นที่ถูกไล่ทำร้ายสามคน อายุประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด
โอ้ยังเด็กอยู่เลยครับ มีแผลถลอกตามเนื้อตามตัว ค่ะ
คนเจ็บรถพังครับ รถพังสองคัน
และนอกจากนี้จุดเกิดเหตุไปเจอมีมีดดาบยาวตกอยู่หนึ่งเล่ม

คนเจ็บเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เขาขี่รถสวนทางกับกลุ่มคนก่อเหตุครับ
จู่ฝั่งนู้นตะโกนถามเลยเล่นเปล่าเล่นเปล่า
ถามแบบนี้ครับพวกเขาเองก็เงียบไม่ได้ตอบอะไร
สักพักหนึ่งฝั่งนู้นขี่รถไล่ตาม
เงื้อมือทำท่าจะฟันแล้วมีอาวุธมีดอยู่ในมือด้วย
เขาบิดรถหนีเข้ามาในซอยแล้วมาเจอรถขยะ
เขาบอกว่าโอ้โหยากแล้วจะไปทางไหนดีล่ะ
งั้นทิ้งรถก่อนวิ่งหนี

ผมก็รู้จักอะครับแต่ก็แค่รู้จักผ่าน

เพราะว่าทุกคนอายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันเองนะครับยังเด็กอยู่เลยครับ

พนักงานเก็บขยะคุณสุธิชัยบอกว่า
เห็นวัยรุ่นไล่ขี่ไล่ตีไล่มากันเนี่ยสอง

ซอยนั้นกำลังซ่อมถนนอยู่ปรับพื้นผิว

แล้วกลุ่มนั้นเห็นว่ามีดไม้ครบมือเลย
ทุบและฟันลงที่รถแทน
มีดเนี่ยกระเด็นมาเกือบจะโดนผมแน่เขาบอกครับ
จนผมต้องตะโกนบอกไปว่าเฮ้ยไอ้หนุ่ม

ฝั่งนู้นก็เลยหันกลับมาขอโทษแล้วก็แยกย้ายกันไป
เกือบตายนะครับเกือบซวยฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปคุยกับคนเห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงคนตะโกนโหกเวกโวยวาย
มีประโยคที่บอกว่ามาดิมึงตามมาเลย

จากนั้นได้ยินเสียงคล้ายกับมีดนะครับ
ลากครูดไปกับพื้นถนน
แล้วก็เห็นดูจากในวงจรปิดเนี่ยโอ้โห
บางคนบอกว่ามีเหมือนกับเคียวง้าวด้วยครับ

ก็ลากมีดกันมาเลยลากมีดกัน

ทั้งสองฝ่ายต่างต่างฝ่ายต่างมีมีดหรือว่ายังไง

แถวนี้เหรอ
ไม่น่าจะเด็กแถวนี้ครับน่าจะไล่
น่าจะไล่กันมา

ในทางคดีครับตำรวจสนราชบุรณะกรุงเทพมหานคร
พาคนเจ็บไปสอบปากคำที่โรงพักแล้วนะครับ
แล้วตอนนี้กำลังเร่งตามตัวคนก่อเหตุทั้งหมด
มาสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ ค่ะ

คนเจ็บเป็นเยาวชนไม่แน่ใจว่าผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนด้วยหรือ เปล่านะคะ ใช่ ครับ